ใช่ครับผม จินนะเองครับ ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ใช่จินตลานะคะ นี่เลยค่ะน้องจินนะนะคะ ถอดเสื้อ

เองนะคะ

ดูนะคะว่าน้องจินตำเป็นจริงหรือเปล่า
จีนคะพี่ว่าน่าจะร้อนถอดเสื้อดีกว่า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
กลัวเดี๋ยวลูกค้าจะเต็มร้าน โอ้แต่หน้าตา
จินไม่ไม่น่าจะเข้ากับส้มตำเลยนะตอนแรกงงมาก

แบบว่า อุ้ยบ้า นึกว่าเข้ากับพี่นึกว่าเข้ากับพี่ นี่อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ส้มตำครับ น่ากินมากเลยอะ อุ้ย เสร็จแล้วนะคะ
เราได้ส้มตำมาแล้วจากจินนะนะคะ แล้วก็จะไปแซบกันข้างใน ได้เลยครับ
คือหลายคนเพิ่งทราบว่าจินเนี่ยเปิดร้านส้มตำที่มาที่ไปทำไมถึงเปิดร้านได้คะ
คือก่อนอื่นเลยเราอยากทำธุรกิจ

แล้วน้องจินนี่ถือหุ้นหรืออะไรยังไงไหมคะ อะไรนะครับ
ถือหุ้น ร้านจิน เลย ก็ร้านนี้ก็เป็นร้านจินเลยครับ คือ พี่มาทุกคนมากินได้เลย
ค่ะขอส่วนลดก็ได้ ส่วนลดก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมควักเงินของผมออกเอง โอ้
แต่พอเรามาทำธุรกิจค่ะ หลายคนก็จะมักมีข่าวเนาะภาษาข่าวก็บอกว่าเอ๊ะ
เราขาลงแล้วหรือเปล่าเลยต้องมาเปิดธุรกิจอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้ว
เราอยากทำอะไรแบบนี้อยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนเรารู้สึกว่าที่เรา เป็นดาราหรือว่าทำ กิจกรรมเกี่ยวกับการละครเนี่ยค่ะ เออ
เรารู้สึกว่าเราไม่แข็งแรง เราก็ เลยยังไม่คิดมองเรื่องของธุรกิจ ค่ะ อืม อ๋
แต่อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าเออเราพอเริ่มรู้บ้างแล้ว เรา ก็รีบๆเริ่มทำอะไรที่เราอยากทำ ค่ะ
แล้วอะไรที่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ ก็ก็ อ่าอ๋อ

เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มครับ
ค่ะก็มากันได้บางวันจะได้เจอจินไหมคะ

เป็นว่าวันนี้ก็คุยกันพอสังเกต